ต่อกันที่เจ้าของเพลงนี้กันบ้างดีกว่า
ไอ้ลูกแดงน้ำมันอร่อยจังเลย
มันลูกอะไรเว้ย

ใช่แล้วล่ะค่ะเพลงลิ้นจี่ของพี่นุ้ยสุวีนา
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าพี่นุ้ยสุวีนาเนี่ยนะ
ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้เป็นสายมูเตลูแต่อย่างใดเลย
แต่ว่าล่าสุดค่ะพี่อ้อมผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยมีโอกาสได้เจอกับพี่นุ้ย
นุ้ยยอมรับนะว่าก่อนหน้านี้เป็นคนไม่เชื่อเลยเรื่องของการมงการมัวอะไร
แต่เขาก็ไม่ได้ลบหลู่นะพร้อมกับเล่าถึงเรื่องราวขนลุกที่เกิดขึ้นให้ฟังค่ะว่า
ก่อนที่จะมาเป็นนักร้องที่เรารู้จักกันทุกวันนี้เนี่ยนะ
พี่นุ้ยเนี่ยได้เดินผ่านองค์พระพิคเนตซึ่งตอนนั้นไม่รู้เลยว่า
พระพิคเนธคืออะไร จนมีคนมาเล่าให้ฟังเล่าประวัติของท่านให้ฟัง
เธอก็เลยเอ่ยปากกับท่านนะคะว่าหากได้เป็นนักร้องดังมีชื่อเสียงนะ
เธอเนี่ยจะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะนับถือท่าน
ซึ่งระหว่างที่พูดไปอยู่เนี่ยจู่ค่ะน้ำตามันก็ไหลออกมาเองเลย
ซึ่งตอนนั้นพี่นุ้ยยอมรับเลยนะคะว่าโอ้โหทั้งงงแล้วก็แปลกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
และหลังจากนั้นไม่นานพี่นุ้ยก็ได้เป็นนักร้องตามที่ตั้งใจไว้
ซึ่งตั้งแต่วันนั้นมาค่ะพี่นุ้ยเองก็นับถือองค์พระพิคเนธมาโดยตลอด
แล้วก็ไม่ทานเนื้อวัวด้วยนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมค่ะ
พร้อมกับบอกอีกว่าที่ช่วงนี้เห็นเดินสายโอ้โหมูเตลูหนักมาก
ก็เป็นเพราะว่าพี่นุ้ยเนี่ยนะเตรียมจะทำธุรกิจเกี่ยวกับความงาม
ซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจแรกในชีวิตเลยลงทุนกว่าหลายล้านบาท
ก็เลยอยากจะวอนขอแฟนแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะว่าโอ๊ย
ช่วยสนับสนุนธุรกิจแรกในชีวิตของพี่นุ้ยด้วยนะจ๊ะ
ขอพรทั้งเรื่องร้องเพลงแล้วก็เรื่องธุรกิจด้วยค่ะ
ไม่ได้เป็นปีชงนะคะแต่เป็นความตั้งใจว่า
เอาล่ะเราจะตั้งใจอยู่ในเขาเรียกว่า

ก็เลยเริ่มจะปฏิบัติอย่างจริงจัง
คำว่ามูของนุ้ยนี่ก็คือเหมือนบอกกับตัวเองว่า
ต่อไปเราต้องต้องอยู่ในเขาเรียกว่าในศีลในธรรมมากขึ้นหลัง
หลังพอเราเริ่มอายุเยอะเริ่มเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้

รู้สึกว่าพอเราได้เห็นห้องพระได้ไหว้พระ

ก็เลยอ๋อก็เลยทำให้จิตใจเราสงบด้วย

สิ่งที่โดนบันดาลให้เราก็คือองค์ท่านเทพหรือว่าสิ่งใดที่เราขอไว้
ให้เราเชื่อมั่นว่า ท่านประธานให้เราแต่เราก็ต้องลงมือทำด้วย
จริงนะคะมันเป็นเหมือนเครื่องยึดเหนียวทางจิตใจ
มันเป็นสิ่งที่เสริมพละกำลังให้กับจิตใจของเรา
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราก็ต้องลงมือทำ